กรณีเด็กหนีไปเล่นน้ำและจมน้ำเสียชีวิตเป็นข่าวที่เราได้อ่านทุกสัปดาห์เลย
ย้ำกันนะคะเพราะเราไม่อยากอ่านข่าวที่เกิดความเสียใจให้กับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแบบนี้อีกแล้วนะคะ
แต่มันก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเมื่อวานนี้เองที่ระยอง
เด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบนะคะแอบใช้คำว่าแอบนะแอบตามคุณยายที่บอกว่าจะไปเก็บผักบุ้งอยู่ในน้ำอยู่ในคลองแถวบ้าน
น้องตามไปโดยที่คุณยายไม่ทราบนะคะแต่หลังจากนั้นพอคุณยายเก็บผักบุ้งได้กลับบ้านไปปุ๊บหลานไม่อยู่
ถามแม่แม่ก็บอกว่าไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะคะ
สรุปสุดท้ายไปเจอลักษณะเข้าของเครื่องใช้ของน้องอยู่ที่บริเวณริมคลอง
ตั้งข้อสังเกตเลยว่าน้องจมน้ำแน่ๆพอกู้ภัยไปงมศพขึ้นมาได้คุณแม่ร้องไห้หนักมากค่ะ
กลับบ้านนะลูกนะไปกับแม่กลับบ้านนะกลับบ้านเรานะลูก
กลับบ้าน บอกชื่อด้วย ฮะ
เกี่ยวข้องห้ามเข้านะครับ เตเติ้ลเอ้ย

กลับบ้านกับแม่นะลูกแม่ส้มมารับหนูกลับ

คุณแม่นัชชาอวยชัยเป็นแม่ของน้องไตเติ้ลอายุสิบเอ็ดขวบที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยนะคะ
หลังจากที่กู้ภัยนำศพขึ้นมาได้ลักษณะก็คือเรียกลูกเรียกลูกกลับบ้าน
ก็เหมือนเป็นความเชื่อว่าแบบเหมือนกับว่าเรียกดวงวิญญาณกลับไปบ้าน
เพื่อที่จะได้ไม่ติดอยู่ตรงที่เกิดเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะก็ต้องเรียกทั้งชื่อจริงชื่อเล่นให้ครบมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฝ่ายเก็บน้ำหนองแหวน
หลังโรงเรียนมะกุฎเมืองที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุหลับอยู่ที่บ้าน
ยายบอกว่าจะออกไปเก็บผักบุ้งที่ประตูน้ำ
ไตเติลเนี่ยน่าจะแอบเดินตามคุณยายไป
โดยที่คุณยายเองก็ไม่รู้ว่าหลานเนี่ยแอบเดินตามมา
กระทั่งยายเก็บผักบุ้งเสร็จเรียบร้อย
กลับถึงบ้านไม่เจอหลานค่ะ
ถามแม่แม่ก็บอกไม่รู้หลับอยู่

อยู่บนพื้นข้างประตูระบายน้ำ
และเจอรองเท้าแตะลอยอยู่ในน้ำ
เชื่อว่าไตเติลน่าจะลงไปเล่นน้ำแล้วจมหายไป
รีบแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือเลยค่ะ
กู้ภัยเร่งระดมนะคะในการประดาน้ำลงไปงมค้นหา
หาน้องไตเติลเนี่ยสามชั่วโมงอะค่ะ
และน้ำจุดนี้ลึกสองเมตร
กระแสน้ำไหลกระทบประตูระบายน้ำ

นี่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธธรรมสงเคราะห์นะคะก็เลย
จะต้องทำพิธีลักษณะตามความเชื่อเอาเถาวันมาประกอบบริกรรมคาถา
แล้วก็โยนลงไปในน้ำ เถาวันเนี่ยเขาลักษณะเขาจะเป็นไม้
ก็ลอยไปเรื่อยแต่ถ้าเถาวันเริ่มจมตรงไหน
คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่พบศพพอมันจมลงปุ๊บนะคะ
จุดที่มันจมห่างอยู่จากจุดที่พบเสื้อกับรองเท้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ประดาน้ำลงไปเลยค่ะที่จุดเถาวันจมลงไป
คุณผู้ชมคะไม่ถึงสิบนาทีเจอศพน้องจริง
ติดอยู่ในร่องน้ำเลยฟังเสียงกู้ภัยค่ะ
พอโยนลงไปในน้ำปุ๊บผมก็ท่องคาถาจำนวนห้าตัว
พอท่องเสร็จ ผมก็บอกว่า ให้ขึ้นมาตามมาตามเถาวัลย์ขึ้นมา
ขึ้นมาตามมาตามเถาวันขึ้นมาผมก็บอกว่างั้นในเมื่อได้ยินเสียงผมแล้ว
ไม่ว่าวิญญาณจะอยู่หนแห่งใดก็ขอให้ขึ้นตามเถาวัลย์มาณจุดจุดนี้
จากนั้นกู้ภัยนำศพขึ้นมานะคะท่ามกลางความเสียใจของคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ญาติญาติค่ะต่อมาวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับคุณยายนะคะ
อย่าลงไปเล่นน้ำเพราะมันอันตรายแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว
ค่ะก็เสียใจมากนะคะส่วนศพแม่และญาติติดต่อไปที่โรงพยาบาลแกลงรับ
ศพน้องไตเติลกลับมาตั้งไว้ที่วัดสารนาธรราวขออภัยนะคะ
ที่วัดสารนาถ ธารมารามเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ